ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
น้องต้า ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน

ไม่จ่ายกองเซียเยอะมาก

นั่นก็คือเพลงเอาอย่างเฮ็ดใจ
หรือว่าหัวใจคุณทำด้วยอะไร

เพลงนี้ออกวางตลาดเมื่อปี สองพันห้า
ปีแล้วเป็นเพลงดังต่อเนื่องของคุณแมนมณีวัน

ตอนนี้มีอยู่ในกระเป๋าแน่

ถ้าจะเลิกลากันตอนนี้เลยก็รับไปเลยหนึ่งหมื่นบาท
แต่ว่ากระไรกันแล้วครับ ขออีกเพลงเถอะนะ

เพลงที่สามนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท

แต่ว่าเคยฟังไหมคะ?

เคยนำไปร้องประกวดตอนเรียนอยู่มหกครับ

ตอนนี้ต้องมาฟังความเห็นของเรา

ฉันชอบหน้าคุณหนุ่ยจังเลยตอนที่เพลงนี้ขึ้นมาคุณหนุ่ยมีการแบบ
มีใส่หัวเบาด้วยมันเกิดอะไรขึ้นคะพี่หนุ่ยเพลงนี้
เพลงนี้เป็นเพลงของถ้าผมจำไม่ผิดเป็นของเจ้าพ่อเพลงหวานนะครับ
ค่ะเจ้าพ่อเพลงหวานยากครับยากแน่เหรอฮะยากแน่แต่แปลว่าใช่เพลงนี้แน่
ชัวร์เลยนะพี่หนุ่ยเขาบอกว่ายากแน่นอนแล้วคุณบันเจิดนะคะเพลงนี้
ก็ยากพอสมควรนะครับ แต่ที่น้องต้าเขาบอกว่าเขาเคยเอาไปประกวด ค่ะ
มันก็จะมีท่อนยากที่ว่าใช้คำนะครับ

คนที่มีความรู้แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเราเชื่อถือได้

ฉะนั้นเป๊กต้องถามคนนี้เลยค่ะพี่ถุยครับ

เพราะว่าถึงเคยจะประกาศมาแล้วเนี่ย

โอ้ไม่ครับเพื่อเพื่อความเรียบร้อยครับ

พกปืนมาด้วยเหรอฮะในรายการของเรา

ไม่อยากเอาลูกมาเป็นภาระครับ

อันนี้พูดถึงลูกปืนหรือลูกพี่ถุย
ลูกปืนก็กลัวเป็นภาระของแม่มันตรงเนี้ยครับ

เพลงนี้เพลงนี้นะครับถึงแม้ว่าน้องเขาเคยประกวดมาแล้วใช่ไหมฮะ

คิดว่าเขาคงไม่มีความมั่นใจครับ
ด้านล่างนี้บอกว่า ปัญหาหนักเลย

เขาจะเล่นหรือเขาจะหยุดยังไงกัน

ข้างล่างเขาก็ ครับ นี่เขาเอิญกับเบิร์ตเลยว่า

ผมก็เคยไปประกวดตอนอยู่มหกคือ

แล้วก็มีพี่อีกคนนึงเขามาบอกว่า

ดีหรือไม่ดีดี

ร้องแนวแนวไทยลูกทุ่งแต่ว่า

วันนี้ถ้าร้องก็ใช้สำเนียงหมอลำได้
แต่ว่าต้องใช้คำให้ถูกเท่านั้นเองนะคะ

สำหรับเพลงที่สามนะครับ

คุณต้าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

แน่นอน

ต้าตัดสินใจแล้วที่จะเล่น

คิดว่าเขาจะใช้ตัวช่วยไหมครับคุณต้า

ว่าเขาจะใช้หรือไม่ใช้นะฮะ

รู้เลยว่าตอนนี้ตัดสินใจยากอยู่
ว่าจะใช้จะใช้ก็กลัวจะเสียผลประโยชน์
อย่าเสียดายถ้าไม่ชัวร์นะอย่าเสียดาย
เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เสียดายแล้วเดี๋ยวจะเสียใจทีหลัง
ตัดสินใจให้ดีนะครับแล้วบอกมานะครับว่า
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ตอบว่า ไม่ใช้ ไม่ใช้ครับ
ตอนนี้นะครับน้องต้า ตัดสินใจนะครับ
ที่จะเล่นในเพลงที่สามทั้งที่เขาบอกว่าเพลงนี้เนี่ย
ไม่ได้ร้องมานานแล้วนะฮะร้องครั้งสุดท้ายตั้งแต่ตอนอยู่มหก
ใช้ร้องประกวดและไม่ใช้ตัวช่วย
ถ้าร้องได้สองหมื่นบาทร้องผิดเหลือห้าพันบาทนะครับ
ตอนนี้เหลือเท่านี้เท่านั้น ดีนะ
พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันนะครับสำหรับ
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลงมาครับ
ขอโชคดีค่ะตั้ม
โชคดีครับบ้าง
ครั้งหนึ่ง หน้าเท้าสุรนารี
เคยได้มีหนุ่มสาวคู่เคียงสาบาน
หากใครผิดคำสาบาน
ให้มีอันเป็นไป
พ้นผ่านครั้งนั้นไม่นานต่อมา
โอ อนิจจา ฝ่ายสาวก็แปรผันใจ
กลับมอบความรักให้กับชายอื่นไป
หนุ่มหนึ่งเขาตรอมใจ ชอกช้ำมายา โม
หนุ่มคนนั้น ก็คือฉันนี่
อยากจะตะเบง เปล่งเสียงร้องไห้โฮ
มาถอนสาบานต่อหน้ายาโม
ด้วยใจสุดช้ำเซโซ เหมือนคนจวนสิ้นใจ
อย่าโปรดยกโทษให้เธอไปดี
อย่าให้มีคืนคงระทมอันใด
ลูกสุดแสนรัก อยากให้เธอสุขใจ
อย่าโกรธแค้นเคืองได้ ลูกขอรับไว้ผู้เดียว เป็นยังไง

บาทนะครับคุณต้าร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ในช่วงนี้เลยนะในช่วงโรคระบาดกำลังระบาดอยู่

เพลงนี้เพลงนี้เจ้าตัวบอกว่าเสียวกว่าทุกเพลง

และสำหรับเพลงที่สามนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณต้า ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง